ส่วนที่ลำปางค่ะมีพระสงฆ์รูปหนึ่งนะคะถูกฆ่าตาย
คือถูกจ่อยิงอยู่ในรถกระบะแล้วก็มรณภาพอยู่ในรถมาประมาณสักสามวันได้แล้วค่ะ
ก่อนที่จะมีคนมาพบศพอะนะคะซึ่งเบื้องต้นเขาบอกว่า
น่าจะเป็นคนนั้นแหละที่เกาะเหตุฆ่าพระสงฆ์แล้วก็เข้าไปงัดไปรื้อค้นในกระท่อมที่พักด้วยนะคะ
เหมือนหู้อะเจ้าของตายแล้วลูก
ของตายแล้วเด้อ หลวงพ่อตายแล้ว
หมาที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยคือหมาพันทางที่พระรูปนี้เลี้ยงเอาไว้นะคะ
คือเนี่ยมันคาบจีวอนของเจ้าของอะที่เปื้อนเลือดเยอะแยะมากมายเนี่ยครับ
ไม่ปล่อยเลยแล้วก็มาวนเวียนอยู่ที่รถกระบะที่เป็นที่พบศพของพระเนี่ยค่ะ
ไม่ยอมไปไหนเลยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นสายวันนี้นะคะ
ที่กระท่อมกลางป่าท้ายหมู่บ้านศพเมาะในตำบลศพปาดอำเภอแม่เมาะค่ะ
ไปเจอรถกระบะตอนเดียวค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะสภาพแบบนี้เลย
ตรงที่นั่งฝั่งคนขับพบศพของพระบัณฑิตพร้อมเอี่ยมวัยหกสิบเก้าปี
เป็นชาวสมุทรปราการครับสภาพศพเนี่ยลักษณะคือถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
เข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดกระโหลกศีรษะหายไปเกือบครึ่งค่ะ
แล้วก็สภาพคือเริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นเน่าเหม็นไปทั่วแล้ว
โดยบริเวณกระจกที่นั่งข้างคนขับมีร่องรอยการเจาะทะลุของกระสุนปืน
เป็นรูขนาดใหญ่ลักษณะเลยคือเหมือนเอาปืนจ่อที่กระจก
ฝั่งที่นั่งข้างคนขับแล้วยิงเข้ามาในรถนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันนะคะ

ไปตรวจสอบบริเวณกระท่อมที่พักของพระบัณฑิต
ก็พบว่าหน้าต่างมีร่องรอยการงัดแงะ
พบปืนลูกซองยาวห้านัด
แล้วก็ปืนขนาดจุดสองสองของพระบัณฑิต

นายชำนาญนพรัชวัยห้าสิบเจ็ดปีชาวบ้านที่พบศพคนแรกบอกว่า
เขาไม่เห็นพระบัณฑิตออกมาบินทบาทสามวันแล้ว
กระทั่งเมื่อเช้าเนี่ยตัดสินใจเอาอาหารมาถวายพระให้เองที่กระท่อมเลย

พอเดินไปดูต้นตอของกลิ่นก็มาจากรถกระบะ

ซึ่งนายศรีทวนพาทุมผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

เห็นสุนัขพันธ์พื้นเมืองที่พระบัณฑิตเลี้ยงไว้เนี่ย
วนเวียนอยู่ที่รถแล้วก็คอยเห่าไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยค่ะ
ดูนะคะว่ามันจะเป็นใครไปได้บ้างที่มาก่อเหตุกับพระสงฆ์แบบนี้
เขาบอกว่าก็น่าจะเป็นผู้ชายที่เพิ่งจะมาขออาศัยอยู่ด้วย
บอกพระบัณฑิบอกทะเลาะกับเมียมาขออยู่กับพระศักดิ์สักพักนึงละกัน
พระท่านสงสารก็ให้อยู่ด้วยก็คาดว่าอาจจะเป็นคนนี้
ตอนนี้หนีไปแล้ว ตอนนี้หนีไปแล้วนะคะยังหาตัวไม่เจอก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ